เด็กช่างปิดถนนตีกันฟันกันบาดเจ็บเลือดอาบ
คือเลือดอาบแล้วก็บอกว่าให้เรียกรถพยาบาลหน่อย
ช่วงนี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
เพราะหลายพื้นที่พบเจอเหตุการณ์เด็กอาชีวะเด็กเทคนิคเด็กช่าง
ตีกันกลางถนนคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อย
แล้วคุณผู้ชมดูนะมีพลเมืองดีซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปห้าม
งั้นเด็กช่างที่ถูกรุมฟันรุมตีเนี่ยอาจจะตายนะฮะ มันไม่เข้าเลยอะ โทรศัพท์ไม่เข้าเลยพี่
ปลาแล้ว นี่นี่นี่นี่นี่ ไม่ถ่ายถ่ายทะเบียนรถ ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วนะพวกมึงอะ เอ๊ะตำรวจก็ช้าเหลือเกินไม่ออกมาดู ผู้หญิงคนนี้ใจกล้ามากเลยนะ

เขาถ่ายคลิปไว้ได้นะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
พอดีคุณดูสิแล้วบอกตายไหมตายไหม
ถ้าไม่มีพี่วินมอเตอร์ไซค์คนนั้นนะ
เด็กช่างที่ถูกรุมตีรุมฟันตายแน่

เด็กช่างคู่อริถือมีดพระยาวมา

ไล่ฟันไล่ตีกันแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าตลาดบางแคร์

ตำรวจเข้าไปห้ามทับได้ทัน

เพราะเด็กช่างมาหลายคนประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คนได้
หลังจากนั้นนะฮะทางกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทีนี้คนที่รับบาดเจ็บคนที่โดนรุมก่อนนะคุณนะ
คนที่โดนรุมเมื่อกี้ถูกฟันเข้าที่หัวหัวแบะเหมือนกัน
เป็นผู้บาดเจ็บคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับ

ส่วนอีกคนนึงคนนี้ก็อาการน่าเป็นห่วงคุณ
อายุ ยี่สิบ ปีคือนายมหัชนะ
ถูกฟันที่แขนด้านขวาและศีรษะคุณนี่
ตรงนี้ยังเบานะตรงข้อมือเนี่ยยังเบาะ

หัวเนี่ยก็แรงแต่คุณ
หลังมือข้างหนึ่ง

ถูกฟันแขนและมือเกือบขาดนี่
คุณนอนร้องโอดโอยขอให้ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมดูจังหวะนี้เนี่ย

ไม่ไหวแล้ว พี่ต้องพาผมไปส่งไม่ไหวแล้ว

ไม่ต้องรอรถโรงพยาบาลนี่

โรงพยาบาลไหนก็ได้ใกล้ๆอะไปส่งผมก่อน เนี่ยตรงเนี้ยมันโดนฟันเหรอวะ เร็วที่

ผู้ชายยี่สิบปีคนนี้ตอนนี้กลัวตายแล้วนะคุณนะ
แล้วก็คนที่เป็นพลเมืองดีเป็นชาวบ้านแถวนี้
ไม่กล้ามีใครที่จะพาน้องไปส่งโรงพยาบาลคือต้องรอรถพยาบาลฮะ

คุณลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุวันนี้หน้าห้างดังย่านบางแคร์นะฮะ
ไปพบกับนี่ครับพี่วินที่เมื่อวานเข้าไปห้ามทับ
คุณพี่วินเบอร์สิบเก้าพี่พัชระตวงกระโทก
พี่พัชระเนี่ยเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าตอนนั้นกลุ่มเด็กอาชีวะกำลังยกพวกตีกันนะ
แล้วผมเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่วินพอดีกลับมาที่วินพอดีตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
เห็นเขาไล่ล่าตีกันอยู่มีการตะโกนท้าทายจนกระทั่ง
ไอ้น้องคนนั้นล้มลงเสียท่าล้มลง
อีกฝ่ายมารุมตีรุมฟันแล้วก็แทงนะฮะตัวของพี่วินเนี่ยพยายามเข้าไป
ตอนแรกจะเข้าไปอะไรรู้ไหมเข้าไปยกรถจักรยานยนต์ตรงนั้น
เพราะมันเกะกะขวางทางการจราจรขอดูอีกคลิปหนึ่งฮะ
อีกคลิปที่น้องผู้ชายนะถูกรุมนะฮะ อีกคลิปหนึ่งนะที่พี่วินเนี่ยเขาเข้าไปห้ามทับนะฮะ
พี่วินเนี่ยเขาเข้าไปเอาตัวเนี่ยกันไว้ด้วยเหมือนกันนะนี่คุณกันแล้วก็ห้าม
เพราะไม่งั้นคนที่นอนตรงนั้นตายแน่
คุณผู้ชมถามว่าพี่วินทำไมใจกล้าแบบนี้พี่เขาบอกโอ้โห
ก็ชีวิตนะนะตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจไปช่วยเขาหรอกนะฮะ
แต่ว่าผมตั้งใจไปยกรถที่มันขวางการจราจรออก สุดท้ายนะ
พวกกลุ่มคู่อริก็ผละจากตัวเขาไปไล่ตีคนอื่นต่อนะครับ
ฟังเสียงพี่วินหน่อยนะฮะ เขาก็ไล่ฟันกันมาทางนี้
แล้วก็มีเด็กล้ม ล้มคราวนี้เขาก็ไล่ตีกันมาเข้ามาแล้วเขาก็มาล้มตรงเนี้ย
ก็ได้แค่ห้ามอะ เออเนี่ยยังดีที่พี่เขาเข้าไปห้ามนะไม่งั้นคนที่เสียผ้าเนี่ยตายแน่นะครับ
ส่วนอีกคนนึงเป็นรอปภของห้างนะบอกว่าช่วงเกิดเหตุเห็นกลุ่มวัยรุ่น
วิ่งกันมากว่า ยี่สิบ คนคุณไล่ฟันกันมาตั้งแต่ป้ายรถเมย์เนี่ยนะฮะ

เขาเนี่ยกลัวคุณกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวไงกลัวว่าทรัพย์สินหรือว่าลูกค้าของห้างเนี่ย

คือโดนลูกหลงนั่นแหละ เออโดนลูกหลงไปด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็พอมีคนเจ็บก็รีบช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยที่ตำรวจเนี่ย
กำลังห้ามทับพวกกลุ่มวัยรุ่น
นี่คลิปนี้คุณเดี๋ยวดูนะตอนที่ตีกันใหม่นะ
มีตำรวจนายหนึ่งเห็นไหม มีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยคอยกันท่าเอาไว้อยู่ ใช่
พวกนี้ก็ยังไล่ตีกันไม่เกรงกลัวตำรวจนายนั้นเลย

สักพักมีตำรวจอีกนายเข้ามาช่วยกลายเป็นตำรวจสองนายนะ

คู่อริก็จะมาฟันคนเจ็บเอาให้ตายให้ได้
และหลังจากนั้นนะตำรวจก็วอเรียกกำลังพลมาช่วยเสริม
สุดท้ายตำรวจสามารถที่จะมาห้ามทับตรงนี้ไว้ได้
แต่ทีนี้การตามจับกลุ่มก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ

กลุ่มเด็กช่างก่อนที่จะมาตีกันเขาขึ้นรถเมย์มา
แล้วเขามีความฮึกเหิมบนรถเมย์

ลุกใจกันบนรถเมย์ด้วยคลิปนี้กับเพลงเพลงนี้

ค่ะ นักสู้แห่งกรุงศรีที่ผ่านทัพตองอูตายเลยอยู่ไม่สำคัญคืนนี้จันหลับไหลแห่วงในวงล้อมออกจากกรุงศรีไปที่เมืองจันทร์ เออ

คุณผู้ชมและท้ายสุดก็ไปก่อเหตุตีกันเนี่ยนะฮะ

นี่คือคนที่นั่งอยู่บนรถเมย์เขาคงกลัวแล้วมั้ย

ใช่ค่ะคือตำรวจคาดว่าสาเหตุทะเลาะวิวาสครั้งนี้
น่าจะมาจากความขัดแย้งระหว่างสถาบันนี่แหละครับ
เรื่องต้นต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หาหลักฐานทั้งหมดติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

แล้วอาวุธมงอาวุธมีดที่ตกอยู่ในที่ถนนด้วยเนอะ
พี่พี่วินมอเตอร์ไซค์นะ
พี่รอปภเขาไปช่วยกันเก็บอาวุธนะคุณ

พวกนี้จะเอาอาวุธไปไล่ฟาดไล่ฟันกันอีก

เขาจะเอาอาวุธพวกนี้มีดยาวไปซ่อนไว้ตามพุ่มไม้
ตรงใกล้ถังขยะแล้วพอจะก่อเหตุก็ไปเอามามาใช้ไง